กรณีที่สาวโรงงานถูกฆ่าปาดคอตายในห้องพักนะครับ

เพราะล่าสุดตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับแล้ว
แล้วคนคนนั้นไม่ใช่คนอื่นคนไกลเขาคือใคร

เป็นห้องพักอยู่ชั้นสองของหอพักแห่งนี้
ซึ่งผู้ตายเนี่ยอยู่ที่นี่มาเป็นสิบปีแล้ว อืม
แต่เธอเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาทำงานที่โรงงานแห่งใหม่ได้ไม่นานนัก
ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มาทำงาน

ตอนเช้าที่คนเขาออกจากหอไปสงสัยไปแต่เช้า
แต่พอไปถึงโรงงานเฮ้ยทำไมยังไม่มาอีก
ไลน์ไปก็ไม่ตอบพักเที่ยงมาหาที่ห้อง
เคาะไปก็ไม่มีใครตอบรับเลยงัดเข้าไปดูเจอศพอยู่บนที่นอนครับ
ในขณะที่ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
สภาพศพคือโดนปาดคอซ้ายและขวาแผลลึกนะฮะ
เกือบถึงหลอดลมเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
เคลื่อนย้ายร่างลงมาอันนี้ทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สิ่งที่คนคาใจและสงสัยคือ
จริงแล้วผู้ตายพักอยู่ที่ห้องกับแฟนนุ่ม
คืนก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนข้างห้อง

เหล้าหมดไปหนึ่งกลมแฟนนุ่มกลับไป
สักพักมาตามฝ่ายหญิงให้กลับไปด้วย
แล้วพอเกิดเรื่องไม่เห็นหน้า
ไม่เจอแฟนนุ่มของผู้ตายเลย
ล่าสุดครับตำรวจขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ออกหมายจับนายอนุสรอายุสามสิบสามปีผู้ชายคนนี้

และตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงถูกออกหมายจับ
แล้วทำไมต้องฆ่าโหดแบบนั้น

คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
คุณผู้ชมครับนี่คือหลักฐานสำคัญเป็นหลักฐานเด็ด
วงจรปิดบริเวณร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ สาม กิโลเมตร

เดินมาถึงปั๊บนี่ครับไปที่บริเวณโต๊ะ
ร้านนี้อย่างที่บอกว่าห่างจากจุดที่เกิดเหตุสามกิโลเมตร
ในวงจรปิดเนี่ย ยี่สิบสาม มิถุนายนครับ
มุมแรก สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีก่อนจะเกิดเหตุ

เอาโทรศัพท์เมื่อกี้วางที่โต๊ะ เอาไป จำนำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช่เขาจะตามจากคนนู้น
วงจรปิดตัวเดียวกันจับภาพนายอนุสร
เดินทางกลับมาที่ร้านอีกครั้ง

นี่นะฮะกลับมาอีกครั้งตอน สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที
มาคนเดียวครับแมสไม่ใส่
พนักงานในร้านบอกว่านายอนุสรณ์เนี่ยเขาเปลี่ยนใจบอก
ผมขอโทรศัพท์คืนได้ไหม ไม่อยากจำนำโทรศัพท์แล้ว อืม
แต่อยากจะขายขาดเลยอ้าวยังไงกันแน่เนี่ย
ตกลงแล้วไม่อยากจำนำแต่อยากจะขายขาดไปเลย
พนักงานในร้านให้ข้อมูลว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่อนุสรเอาโทรศัพท์มือถือมาจำนำกับทางร้าน
เพราะตอนต้นเดือนมิถุนายนเคยเอาโทรศัพท์มือถือมาจำนำไปแล้วครั้งหนึ่ง
เข้าออกร้านนี้บ่อยจนคุ้นเคยเพราะเอาโทรศัพท์มาจำนำ
แต่รอบนี้ตอนแรกกลับมานึกว่าอยากจะเอาคืนที่ไหนได้ขายขาดไปเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับคุณผู้ชมครับ
เวลาผ่านไปได้วงจรปิดมาตอนเที่ยงคืนยี่สิบสองนาที
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ภาพนี้ฮะ
มิ้นและคุณผู้ชมลองดูครับในวงกลมสีแดงมาแล้วฮะ
หลังจากที่นายอนุสรณ์คาดว่าทำร้ายร่างกายแฟนสาวเสร็จแล้ว
เห็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยขับออกมาจากหอพักด้วยความเร็ว แวบเดียว
อาจจะช้าหน่อยนะแต่ภาพจริงก็คือขี่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
คุณลองดูนะครับ นี่คือดึงภาพให้ช้าลงเพื่อให้เห็นชัด
ตอนที่รถเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา ผ่านศาลเจ้าตรงข้ามหอพัก
แล้วมุ่งหน้าไปทางปากซอยทางเข้าวัดนางสาว
ขับหนีไปหลังจากก่อเหตุแหละครับภาพนี้
มุมต่อมาห่างจากจุดแรกสามร้อยเมตรจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งเป็นถนนสายหลัก
ถนนสายหลักเขาก็จะมีตัดซอยเข้ามาใช่ไหมครับ
ขี่ออกจากซอยเสร็จปั๊บออกไปถนนหลักปั๊บ
เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเข้าถนนใหญ่ไป
สำรวจแผนที่เส้นทางพบว่าหากนายอนุสรณ์ใช้เส้นทางนี้หลบหนี
ขับตรงไปเรื่อยๆสมมุติว่าขับไปเรื่อยๆเลยครับ
ตรงไปจะไปโผล่ที่อ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
และจุดนั้นมีโอกาสจะแยกไปยังพื้นที่อื่นๆได้หลายจังหวัดเลยครับ
เข้านครปฐมก็ได้เข้ากรุงเทพก็ได้ครับจุดนั้นนะฮะ
ส่วนห้องที่เกิดเหตุวันนี้ญาติของผู้ตาย
ก็มาเก็บข้าวเก็บของทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณครับ
เพื่อกลับบ้านเกิดที่อุบลราชธานีตามความเชื่อ
ก่อนที่จะไปรับร่างของผู้ตายที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช

ตายบอกว่าหลานสาวเนี่ยคบหากับนายอนุสรคนก่อเหตุได้สองปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็ดูรักกันดียกเว้นอย่างเดียวที่เป็นปัญหามาตลอดคือ
ฝ่ายชายติดพนันอย่างหนักจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานที่เล่า

ผู้ตายเนี่ยคบกับผู้ชายคนนี้โดยที่ผู้ชายเนี่ย
จะย้ายงานตามเพื่อนหลังจากนั้นโดนไล่ออก
แล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรต่างเกิดขึ้น
หนี้พนันเงินขาดมือเงินไม่พอใช้ครับ

หลานสาวปรับทุกข์ให้ฟังเป็นประจำบอกเงินแทบไม่มีจะพอใช้แล้วนะเอ๋ย
ชักหน้าไม่ถึงหลังแฟนเอาไปจมกับพนันทั้งหมด
ล่าสุดหลานบอกว่าฝ่ายชายบอกจะเอาเงินที่ยืมไปสี่หมื่นมาคืนให้วันนี้นะครับ

ตั้งใจนัดหมายว่าจะเอาเงินมาคืนให้วันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ฝ่ายชายเขาอ้าง
แต่สุดท้ายคุณชิงลงมือก่อเหตุฆ่าฝ่ายหญิงกลางดึก ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ฟังเพิ่มเติมจากญาติผู้ตายฮะ
เวลาเงินออกมาแฟนเขาก็ติดการพนันก็จะขอเงินไปเล่นพนันอย่างนี้
ผู้ชายนี่นัดจะเอาเงินที่ที่เอากับหลานของน้านะคะไป

และหลานสาวก็คุยกับพ่อของแกว่าวันที่ยี่สิบห้าก็รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ตังค์

วันนี้นะคะแล้วพอดีเขาก็มีเรื่องก่อน
ก็อาจจะมีเรื่องส่วนนี้มาเกี่ยวข้องด้วย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องของผู้ตายสนิทกันมาก
อย่างที่บอกว่าผู้ตายเขาก็อยู่ที่ห้องพักดังกล่าวมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุสามทุ่ม

คุณผู้ชมครับนี่คือแชทข้อความตอนช่วงสามทุ่ม
ที่เธอบอกว่าได้แชทคุยกับผู้ตาย

เป็นหยังสิถอนบ่ ว่าจะชวน ขาวจักขวด สองได้บ่ล่ะ อืม
คือเพื่อนก็แชทคุยกันบอกว่าเออ
อยากจะชวนมากินเหล้านะ หนึ่งขวดมีอยู่อ๋อ
แต่ก็มีการถามว่าเออสองได้ไหมล่ะ
ก็มีการพูดคุยกันแบบนี้นะฮะ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าวันนั้นเนี่ยนั่งกินเหล้ากับผู้ตายสองคนตอนแรก
เพื่อนผู้หญิงกับผู้ตายผู้หญิงทั้งคู่
ระหว่างที่นั่งกินเหล้าอยู่นั้นก็คุยกันเรื่องสัพเพเหระ
ตอนประมาณสักสามทุ่มนะครับที่เขานัดกันมาเรียบร้อย
ทุ่มฝ่ายชายคือนายอนุสร
เดินมายืนหน้าประตูห้องก็เลยอะชวนมาร่วมวงด้วยกัน
อนุสรดื่มเหล้าขาวไปประมาณสามแก้วแล้วเดินออกไปจากห้อง
ก่อนจะกลับมากินเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว แล้วก็ออกไปหน้าห้องอีกครั้ง
จากนั้นส่งเสียงเรียกบอกไปยังไปยังไปยังคือตามแฟนอะ
บอกเออไปเถอะกลับได้แล้ว อนุสรพูดคำนี้อยู่สามครั้ง
ไปยังไปยัง ไปยัง
หลังจากนั้นครับผู้ตายก็เดินตามกลับห้อง
ไม่นานได้ยินเสียงเหมือนของหล่น
เหมือนเมื่อวานที่เล่าไงว่าได้ยินเสียงเหมือนของหล่นครั้งเดียว
ครั้งถ้วนแล้วทุกอย่างก็เงียบไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยครับ
ตอนนั้นเข้าใจว่าสองคนอาจจะทะเลาะกันมั้ง
เพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าทะเลาะกันอยู่เรื่อย
แต่ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือ
จนกระทั่งรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเพื่อนเนี่ยตื่นไปทำงาน
เพื่อนที่ทำงานบอกว่าเออไม่เห็นผู้ตายมาทำงานเลยเจอบ้างไหมเนี่ย
ช่วงเที่ยงก็เลยพามาดูครับพากันมาดูด้วยความเป็นห่วง
อย่างที่บอกรถมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่ไลน์ไปไม่ตอบ
เคาะห้องเรียกก็ไม่มีการขานรับเลยงัดห้องเข้าไป
พบว่ากลายเป็นศพแล้วครับ
หนูก็ไปยืนดูกับพี่เขานี่แหละให้พี่เขางัดเพราะเราเป็นคนสั่ง
พี่เขาก็งัดงัดเข้าไปก็เห็นนอนจมกองเลือดแล้ว
ทุกวันค่ะแต่ว่าไม่ไม่มีไม่มีรุนแรงมีแต่ปากเสียง
เห็นบอกว่าผู้ผู้ชายเป็นคน
โมโหร้ายด้วย ใช่ค่ะติดการพนันผีพนันออนไลน์ ทุกคนดูจะรู้หมด
เพราะผมคุยกับชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน

ดังนั้นถ้าฟังจากข้อมูลของเพื่อนเนี่ยแสดงว่า
คนที่ก่อเหตุคือนายอนุสรเนี่ย ตอนเย็นเอาโทรศัพท์ไปจำนำ
หลังจากนั้นย้อนกลับไปอีกครั้งเพื่อจะไปขอว่าขายขาดเลย
แล้วพอหัวค่ำเพื่อนกับผู้ตายเขานั่งกินเหล้ากันอยู่
อนุสรมาขอร่วมวงกงด้วย
ประมาณสามทุ่มที่เขาเริ่มตั้งวงสี่ทุ่มอนุสรณ์มาแจม
ประมาณห้าทุ่มเรียกแฟนกลับห้อง
แล้วพอข้ามเข้าสู่วันใหม่จาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เที่ยงคืนกว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขาก่อเหตุแล้วหรือไม่อย่างไร
เพราะเที่ยงคืนเสร็จบิดรถหนีแล้วครับ
นี่คือเรื่องราวไทม์ไลน์สรุปให้อีกครั้ง
แล้วตำรวจก็ออกหมายจับแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัว
ตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของผู้ตายพบว่า สิบเอ็ด มิถุนายนเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ส่วนตัว
จากรูปถ่ายของตัวเองเป็นภาพการ์ตูนผู้หญิงนั่งหันหลัง
แล้วก็จะมีแต่ความมืดมิดเต็มไปหมดเลย
จากภาพที่เป็นหน้าของเธอเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนรูปใหม่
มิถุนายนโพสต์ข้อความบอกว่ากูเลิกแล้วนะ
มึงกับกูจบกันถือว่ากูขอ
นี่ครับ อันนี้คือข้อความที่เธอโพสต์เอาไว้
มิถุนายน สี่ วันก่อนที่จะเกิดเรื่องโพสต์อีก สอง ข้อความ
บอกว่ามันจะพ้นกูอีกไหมเนาะ อืม
แล้วก็มีบอกข้อความด้วยนะครับรู้สึกเหมือนจะคิดหนัก
ตรงจุดนั้นเห็นไหมฮะ มีรูปอีโมจิผู้หญิงทำท่า
คิ้วขมวดคิดหนัก อีกข้อความหนึ่งครับ
แล้วเธอปักหมุดปักพินไว้ที่ข้อความนี้ด้วย
เป็นข้อความที่โพสต์ล่าสุด โพสต์เอาไว้บนสุดเลยครับ
ปักพินเอาไว้เมื่อไหร่จะหมดเวรหมดกรรม
นี่เป็นอีกข้อความหนึ่งอีกโพสต์หนึ่ง ที่เธอเนี่ยบอกว่า
ที่ได้โพสต์เอาไว้นะครับ ในขณะเดียวกันครับ
ทีมข่าวของเรานั้นลงไปที่บ้านของนายอนุสรครับ
อยู่ที่จังหวัดตากเลยไปคุยกับแม่แม่ร้องไห้เลย
อนวอนขอให้ลูกมอบตัวอย่าได้คิดสู้หรืออย่าฆ่าตัวตาย
กล้าทำต้องกล้ารับมาชดใช้กรรมเถอะลูก

ฮะ ลูกอยู่ที่ไหนอย่าไปหลบไป ลูกอยู่ที่ไหนอย่าไปหลบไปซ่อนเลยมอบตัวลูก แม่ก็ภาวนานะน้องก็กลัวเองจะไปฆ่ามันอะไรมัน มอบตัวนะลูกนะอยู่ตรงไหนที่ได้ยินแม่ให้กลับมามอบตัวนะลูกนะ
ดังนั้นถ้านายอนุสรดูอยู่นี่คือคำร้องขอจากแม่
อย่าไปหลบอย่าไปซ่อนอย่าทำร้ายตัวเองอย่าฆ่าตัวตาย
อย่าคิดสู้มอบตัวเถอะคำร้องขอจากแม่ครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะครับ